เมื่อวันที่ เจ็ด เมษายนคือวันสุดท้ายของการเปิดรับสมัครสส
ทั้งแบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อหรือว่าปาร์ตี้ลิสต์นั่นเองนะครับ
ถ้าว่ากันเรื่องของบัญชีรายชื่อเนี่ยแน่นอนครับ
แต่ละพรรคก็จะมีกลยุทธ์ไม่มีสูตรตายตัวในการจัดลำดับสมาชิกของพรรค
บางคนอยู่ท้ายเขาอาจจะไม่เครียดก็ได้นะ
เพราะว่าอาจจะมีตำแหน่งอื่นรออยู่ก็ได้
รวบรวมมาฝากกันติดตามจากรายงานพิเศษครับ
พรรคเพื่อไทยส่งครบหนึ่งร้อยรายชื่อด้วยกระแสพรรคดี
ดูจากรายชื่อการจัดวางจะเป็นคนเก่าคนแก่ของพรรค

แม้จะเพิ่งย้ายเข้าไปอยู่กับพักเพื่อไทยได้เพียงไม่กี่วัน
ทั้งนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
นายสุชาติตันเจริญที่ส่งลูกทีมลงสมัครสอสอเขต
มาช่วยดันให้พักเพื่อไทยไปสู่เป้าหมาย
ถือว่าคนกลุ่มนี้มีที่มาเหนือเมฆ
ส่วนลำดับรั้งท้ายยังไงก็ไม่ได้เป็นสอสออยู่แล้ว
แต่พวกรั้งท้ายที่ว่านี้หลายคนอาจจะมีตำแหน่งสำคัญกว่า
อาจได้เป็นรัฐมนตรีหรือตำแหน่งทางการเมืองอื่น
ถ้าพรรคเพื่อไทยได้เป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
หรือมีโอกาสได้เป็นรัฐบาล
มากันที่พรรคก้าวไกลจัดลำดับรายชื่อได้อย่างน่าสนใจ
เพราะไม่มีในทุนพักหรือบ้านใหญ่บ้านเล็กทางการเมือง
ลำดับหนึ่งคือนายพิธาหัวหน้าพัก
ตามมาด้วยนายชัยธวัฒน์เลขาธิการพรรค
นางสาวสิริกัญญารองหัวหน้าพัก
โดยมีบุคคลหน้าใหม่อย่างเซียจำปาทอง

อดีตผอ.ศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบ

ไปลงชิงเก้าอี้ผู้ว่ากทมอยู่ในสิบอันดับแรก
ขณะที่พักภูมิใจไทยส่งบัญชีรายชื่อ เก้าสิบแปด คน
เป็นไปตามความสำคัญของระดับแก่นำ

ลูกสาวของนายชนสวัสดิ์ที่เพิ่งเสียชีวิต

นายพุทธิพงศ์ปุณกัน
รวมไทยสร้างชาติก็ส่งครบทั้งหนึ่งร้อยคน
อันดับ หนึ่งถึงสิบ จัดวางตามลำดับความสำคัญของคนในพรรค
เริ่มจากนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรค
ตามด้วยมือเศรษฐกิจของพรรคนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา
นายเอกนัฏเลขาธิการพรรค

ขณะที่นายสุชาติชมกลิ่นอยู่ลำดับห้า
สำหรับพรรคเก่าแก่อย่างพรรคประชาธิปัตย์ส่ง เก้าสิบแปด รายชื่อ
จัดลำดับเป็นไปตามความสำคัญของแกนนำและผู้อาวุโสของพรรค
ไล่ตั้งแต่นายจุรินทร์นายชวนหลีกภัยนายบัญญัติบรรทัดฐานอดีตหัวหน้าพรรค
ลำดับสี่คุณหญิงกัลยาโสพลพนิษฐ์
ขณะที่ตันนางสาวจิตพัฒน์กฤษดากร
ทายาทตระกูลดังที่เจ้าตัวออกสื่อในธรรมนองน้อยใจ
แต่สุดท้ายก็ได้มาอยู่ในลำดับท็อปเทน
ฝากพักพลังประชารัฐส่ง แปดสิบห้า รายชื่อ
อันดับต้นๆ หนึ่งถึงสิบ คือแกนนำแถวหน้าของพรรค
แต่ถ้าถามว่าแต่ละพักจะได้สอสอบัญชีรายชื่อมากน้อยแค่ไหน

เดาคร่าวจากนิดาโพลที่สำรวจทั่วประเทศ
เมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา

ตามมาด้วยรวมไทยสร้างชาติ

ยังมีเวลาปั่นกระแสนิยมจนถึงวันเลือกตั้ง
ทุกอย่างก็มีโอกาสพลิกผันได้เช่นกัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน